พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานเรือเวชภาแก่สภากาชาติไทยค่ะ
เพื่อใช้เป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะในการรักษาราษฎรที่อยู่ริมลำน้ำ
และเรือพระราชทานลำนี้ยังเป็นโครงการตามพระราชดำริ
เรื่องของการแพทย์และสาธารณสุขในระยะแรกด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
นานกว่า หกสิบ ปีแล้วที่เรือยนต์หลวง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานนามว่าเวชภา
ออกเดินทางไปรักษาพยาบาลแก่ราษฎร
นับตั้งแต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อเรือขึ้น
ด้วยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และพระราชทานแก่สภากาชาติไทย
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่
การที่จะให้แพทย์พยาบาลไปดูแลรักษาประชาชนตามแม่น้ำลำคลอง ก็ลำบาก
ก็ได้เรือพระราชทานลำนี้เนี่ยที่พระองค์ท่าน ทรงมีพระวิสัยทัศน์อันยาวที่มองเห็น
แล้วก็พระราชทานเรือลำนี้เพื่อไป ดูแล รักษาพยาบาลให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านครับ
เรือพระราชทานเวชภา หน่วยรักษาพยาบาลทางน้ำลำเดียวในโลก
ยังคงปฏิบัติภารกิจตามพระราชดำริเช่นเดิมทุกๆปี
แม้การแพทย์และสาธารณสุขจะเจริญก้าวหน้าขึ้น
จนถึงปัจจุบันออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้ง
ราษฎรบ้านเรือนริมน้ำ สิบเก้า จังหวัด ปลาบปลื้มใจ

และดูแลสุขภาพอนามัย

เพราะเนื่องจากว่าออกจากบ้านไปไม่ได้
หรือว่าการเดินทางคมนาคมไม่สะดวกนะครับ
พอทีมแพทย์ของเราเข้าไปนะครับ
ก็ได้มีโอกาสไปช่วยวินิจฉัยโรคพวกนี้นะครับ
ก็ทำการส่งต่อไปยังสถานพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
ระยะแรกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ได้บริการตรวจรักษาโรค
ผ่าตัดด้านทันตกรรม รวมถึงทำแผล
ฉีดยาและจ่ายยาในเรือเวชภาทุกขั้นตอน
ต่อมาเมื่อราศดรไปรับบริการจำนวนมาก
จึงย้ายหน่วยแพทย์ขึ้นมาตรวจรักษาบนบก
โดยอาศัยศาลาและท่าน้ำวัด

ยังคงลำเลียงลงทางเรือเวชภา
โดยจัดยาตามคำสั่งของแพทย์
และจ่ายยาแก่ผู้ป่วยภายในเรือ
แม้บางคนจะป่วยจนออกไปรับยาจากแพทย์ไม่ได้

จะส่งเจ้าหน้าที่นำซองยาไปส่งให้ถึงมือ
สำหรับการจ่ายยานะคะก็
ก็จะแตกต่างจากสถานีกาชาติอื่นๆนะคะ
ตรงที่ว่าครั้งนี้เราได้มาออกหน่วยนะคะ
คือมามีการจ่ายยาในเรือนะคะ
แล้วก็เภสัชกรก็จะเป็นผู้อธิบาย

คือท่านได้ทรงแบบว่าห่วงใยประชาชนชาวไทย

เพราะว่า ระบบสาธารณสุขอะค่ะ
ก็คือยังเข้าถึงได้ลำบาก
เรือเวชภาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ

ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังคงอยู่

เมื่อใช้ยารักษาอาการป่วยจนหมดแล้ว

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ไงเมตตา ไปทุกที่ทุกทางที่ไม่น่าจะไป

บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คนรักมาก

มีพ่อแม่ที่ไหนที่จะดีเหมือนในหลวงและพระราชินีอีกแล้ว
ไม่มีจริงๆค่ะโลกนี้จะมีอีกไหม
ในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตไปแล้ว
แต่เรือเวชพายังคงออกหน่วยรักษาชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่สภากาชาติไทย
และเจ้าหน้าที่เรือยนต์หลวง ซึ่งยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีต่อไป
เพื่อสารต่อพระราชปณิธานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของในหลวงรัชกาลที่ เก้า